สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ คุณผู้ชมภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ ไม่ใช่หมอกในเมืองคอนกรีตนะคะ แต่เป็นฝุ่น
พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ เป็นวิกฤตที่คนกรุงเนี่ยต้องเผชิญในช่วงเดือนธันวาคม ถึงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกๆปีค่ะ เนื่องจากลมหนาวนะคะที่แผ่ลงมาปก
คลุมเนี่ยมีลักษณะเป็นเหมือนฝาชีครอบฝุ่นเอาไว้ฝุ่นก็ไปไหนไม่ได้นะคะโดยเฉพาะในช่วงนี้ค่ะที่ลมทะเลเนี่ยเบาพัดมาไม่ถึงกรุงเทพมหานครนะคะทำให้สถานการณ์ฝุ่นเนี่ยยิ่งวิกฤตค่ะแต่อย่าเพิ่งตกใจไปค่ะคุณผู้ชมเรายังคงมีความหวังอยู่ค่ะเพราะว่าในสัปดาห์หน้านะคะประมาณวันที่แปดถึงวันที่เก้ากุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ค่ะจะมีฝน